ไปดูความน่ารักความเฮฮาของบรรดาสัตว์กันหน่อย
ไม่รู้ว่าเจ้าตัวนี้ไปดีดมาจากไหน
A happy, happy guy. Oh, just a happy, happy, happy guy. Oh, just a look at that, a happy, oh, the happy dog. Oh, just a happy, happy, happy. อะเลี้ยงหมา ได้ ม้า น้อง หมา เออนั่นสิ
เดี๋ยว อันนี้หมาหรือม้า เป็นม้าเลย
นั่นน่ะสิพยศจังเลยดูสิ
แม่จะดีดอะไรขนาดนี้โดนตัวไหนมาลูก
มันไม่ใช่ทำไมมันถึงเต้นแบบนี้อะ
ขาหน้านิ่งนะหน้าก็นิ่งนะแต่
ดูแล้วตลกอะฮาท้องแข็งกันเลย
คือมันเต้นแปลกแบบนี้มันก็คงสนุกของมันแหละนะ
แต่ถ้ามันพูดได้มันคงบอกว่าเออปิดเพลงเถอะเหนื่อย
ก็เป็นคลิปน่ารักที่มาเล่าสู่กันฟังเช่นเคยนะคะ